ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเราอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปกันอีกสักรอบหนึ่ง
เพราะว่าวันนี้เรามีในมุมของคนที่ก่อเหตุที่ไปรุมทำร้ายน้องเขา
เมื่อวานเราเรื่องราวเกี่ยวกับคลิปนี้
ในมุมของน้องผู้หญิงวัยสิบห้าปีที่ถูกสองพี่น้องไปทำร้าย
เขาก็เลยบอกว่าฟังมุมของคนที่ไปก่อเหตุหน่อยไหม
ว่าทำไมเขาถึงไปก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
เหตุการณ์นี้ค่ะสองพี่น้องนะคะ
รุมทำร้ายน้องบีนามสมมุตินักเรียนหญิงอายุสิบห้านะคะ

โอ้โหทั้งกระชากหัวทั้งตบทั้งตีทั้งกระทืบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเนินตูมอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ตัวน้องบีอะค่ะคนที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เขามีอาการบาดเจ็บนะคะบวมช้ำไปทั้งตัวเลยค่ะ

บ้านเป็นของในชาตินามสมมุติ
ซึ่งก็เป็นคนที่ถ่ายคลิปแล้วก็ไปโพสต์ในโลกโซเชียล
เมษายนน้องบีวัยสิบห้าปีผู้เสียหายกับคุณแม่วัยสามสิบเอ็ดปี
ร้องทุกข์กับนักข่าวไทยรัฐทีวีจังหวัดอุทัยธานี
ทางฝั่งในมุมของน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เขาบอกว่าเขาโดนรุมเพราะไปทวงเงินสามร้อยบาท
ที่ในชาติยืมเงินไปเพื่อซื้อเหล้า
แต่ถูกสองพี่น้องที่ชื่อมิวอายุสิบห้าปี
และมายอายุยี่สิบเอ็ดปีทำร้ายร่างกาย
เพราะอ้างว่าน้องบีปีนเกลียวไปยุ่งกับแฟนของน้องมิว
ก็เลยเกิดความหึงหวงเท่านั้นยังไม่พอคนที่ชื่อมาย
ยังไปดักตบน้องบีกลางตลาดนัดคลองถมสัญจร
หน้าโรงแรมห้วยขาแข้งเชษฐศิลป์อีกด้วย
ครอบครัวของน้องบีผู้เสียหายเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาไว้

ในชาตินามสมมุติคนถ่ายคลิป

คู่กรณีก็คือคนที่ไปก่อเหตุเนี่ยนะ

บอกว่าอยากให้ฟังข้อมูล
จากมุมของพวกเขาด้วย
ในชาตินามสมมุติคนถ่ายคลิปบอกว่าน้องบีเข้าใจผิดหรือเปล่า
เข้าใจผิดเรื่องของการทวงเงินสามร้อยบาทหรือเปล่า
จริงไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยนะ ไม่ได้ใช่เรื่องเงินที่ยืมอะไรกันมาเลย
เงินที่ว่านี้มันเป็นเงินที่หุ้นกันซื้อเหล้า
ตัวเองเนี่ยไม่เคยไปเอ่ยปากยืมเงินของน้องบีเลย
ก่อนจะถ่ายคลิป ก็น้องบีเนี่ยเหมือนกับว่าพูดจาก้าวร้าวไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่
แล้วก็เลยถ่ายคลิปแล้วคลิปที่ถ่ายกันเนี่ยเขาส่งให้กลุ่มเพื่อน
ไม่ได้ตั้งใจจะโพสต์ในโลกโซเชียลแต่คลิปมันคงหลุดออกไป ครับ
น้องมิวอายุสิบห้าปีก็คือคู่กรณีก็คือคนที่ไปทำร้ายน้องบีนะคะ
ก็บอกว่าสาเหตุที่ไปทำร้ายน้องบีมันเป็นเรื่องของความหึงหวง
น้องบีทักแชทไปคุยกับในเบ้นแฟนนุ่ม
น้องบีพูดจาก้าวร้าวกับมายพี่สาวของเธอด้วย
สองเรื่องรวมกันก็เลยโมโหก็เลยไปทำร้าย
ก็เลยมีภาพปรากฏตามที่เห็นในคลิป
น้องมิววัยสิบห้าปีคนที่ไปทำร้ายน้องบีนะคะก็บอกว่า
ถ้าย้อนเวลาไปได้คงไม่ทำก็เลยฝากบอกน้องบีว่า
ให้เลิกมีนิสัยไม่ดีได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่าเรื่องนี้น้องบีเขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ

กับทางตำรวจสพเมืองอุทัยธานี
ตำรวจก็เรียกแม่ของน้องบีผู้เสียหายมาคุย
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้

ไกล่เกลี่ยกันสามสิบเมษายนนะคะ

คือไม่ได้มีการแจ้งความเรื่องในคลิป
แต่ที่แจ้งความเนี่ยเป็นการแจ้งความที่โดนตบที่ตลาดนัดคลองถม

ในคลิปไม่กล้าแจ้งความเพราะว่าเคยถูกขู่เอาไว้
แม่ของน้องบีบอกว่าแต่ยังไงก็ตามก็ตั้งใจว่าไม่เอาละ
ไม่กลัวเรื่องของการขู่อะไรแล้วก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะ
เพราะว่าเรื่องมันโหดร้ายรุนแรงเกินไป
แต่เดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีนะคะ

แต่ยังไงก็ทำร้ายกันแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ

แล้วเป็นคดีความขึ้นมาจริงขึ้นมาเนี่ยเสียอนาคตนะฮะ